เดี๋ยวดูสายสืบอีกที่หนึ่งมหาสรคาม
ค่ะ อืม นี่ปลอมตัวเหมือนกัน
ปลอมเป็นพระ อ่านี่ฮะเนี่ยตำรวจพระของจริงฮะ ค่ะ
เพราะว่าสืบทราบมาว่าจะมีแก๊งค้ายาเสพติดเนี่ย
ส่งยาบ้าในวัดมาส่งยาเสพติดในวัดนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะสุดท้ายเนี่ยถูกจับได้นะครับ
ถูกจับได้หลังจากที่เอายาเสพติดมาส่งในวัด
แล้วขยายผลไปเนี่ยได้ยาเสพติดนี่ห้าหมื่นกว่าเม็ดนะฮะ
มีคนร้ายนะซึ่งเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติด
จะขับรถเอายาบ้ามาส่งให้กับลูกค้าที่วัดปากน้ำตำบลหนองไฮอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ชุดปราบปรามยาเสพติดของสภ.ค่ะ วาปีปทุมนะครับ
วางแผนเลยฮะร้อยตำรวจเอกสมควร ปริศรวานะครับ
เป็นรองสวัสดิ์สืบสวนของสพเนี่ยปลอมเป็นพระในวัดนะฮะ
แล้วนายสุริโยครับเอายาบ้ามาส่งก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่มนะฮะ
ตรวจค้นได้สามพันหกสิบเก้าเมตรนี่ฮะนี่คือภาพตอนที่จับกลุ่มเอาไว้นะ
ค่ะนี่คือตำรวจนะฮะตำรวจพระของจริงเลยฮะนี่ฮะ
นี่เอายาบ้ามาส่งในวัดโดนจับเลยครับ
พอดี รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการ มาส่งยาในบริเวณวัด
เมื่อมันเป็นเป็นที่โล่งครับแต่เป็นคนธรรมดาเอ่อ
พ่อค้ายาเขาอาจจะไว้ตัวท่านสินะครับ
ผมก็เลย ปลอมเป็นพระไปอยู่วัด ไปกวดใบไม้กวดอย่างพอดี
แกเดินลงมาอืมก็เลยเขาล็อก
นายสุริโยเนี่ยบอกว่าร่วมกับเพื่อนนะฮะ

นี่เป็นภาพของตำรวจนะฮะที่ปลอมตัวเป็นพระเลยนะครับอยู่ที่วัดนะครับ
โดยเอายาบ้าทั้งหมดเนี่ยไปซ่อนไว้ที่บ้านเช่านะครับบ้านเช่าอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะ
แต่จังหวัดเขาพื้นที่เขาไปถึงกันนะครับตำรวจก็คุมตัวนายสุริโยไปตรวจค้นบ้านเช่านะครับ
ไปเจอเพื่อนอีกคนนึงชื่อนายศักดิ์ศรีวันที่มาที่วัดเนี่ยนายศักดิ์ศรีไม่ได้มานะฮะ
ตรวจค้นในบ้านเนี่ยเจอยาบ้าอีกห้าร้อยเมตรไปตรวจค้นในรถเจอยาบ้าอีก สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เม็ด
รวมกับที่วัดอีกที่วัดที่ได้มา สามพันหกสิบเก้า เมตร รวมเป็น ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เมตร
ทั้งสองคนบอกว่าจะรับยาบ้ามาจากอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลรัชธานี
มีผู้หญิงคนนึงนะฮะเป็นคนไทยนี่แหละชื่อนางแอ๋วรู้แค่ว่าชื่อนางแอ๋วนะครับ
จะเป็นคนสั่งยาบ้ามาให้นะยาบ้าอย่างที่เคยไปรับมาเนี่ยโอ้โหหนึ่งล้านสองแสนเมตรนะฮะ
แล้วเอามากระจายไปตามจังหวัดต่างๆให้กับลูกค้านะครับมหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอำนาจเจริญ ค่ะ
นี่ฮะแล้วถามว่านางแอ๋วรับมาจากไหนสองคนนี้บอกว่านางแอ๋วเนี่ยเขารับมาจากทางในทุนฝั่งสปปลาว
นี่เดี๋ยวตำรวจต้องขยายผลต่อนะครับทุกผู้ชมครับ นี่ฮะมาส่งในวัด
แค่ใช้สถานที่ในวัดนัดให้กับใครก็ไม่รู้ หรือเด็กวัดลูกศิษย์วัด ใช่ไหม อืม ทำไมต้องเป็นที่วัด
ทำไมต้องเป็นที่วัดนี้แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับวัดเขาก่อนใช่ค่ะ
ค่ะแต่คุณผู้ชมก็แซวมาว่าโอ้โหออกข่าวแบบนี้อีกหน่อย
ตำรวจที่ปลอมตัวก็ปลอมตัวไม่ได้แล้วสิคนก็จำหน้าได้แล้วสิ
เดี๋ยวพี่ก็มีวิธีการ ปลอมไปเรื่อยอะ มีวิธีเปลี่ยนคนเปลี่ยน ใช่ใช่ใช่